สวัสดีค่ะคุณผู้ชมรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วค่ะ
มาเก็บหอยกันหน่อยหอยเชอรี่นะ
ฝนตกลงมาน้ำขังเต็มนาเลยถ้าปล่อยทิ้งไว้นะกินข้าวหมดสิคะ
หมายถึงหอยกินข้าวหมดแล้วค่ะ
ก็ต้องกินเขาก่อนเดี๋ยวพาไปเก็บนะคะแต่ดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อย
อ่า ฝนลดลง
เพราะว่าลมมรสุมประจำฤดูค่ะเขาอ่อนกำลังลงช่วงนี้
ก็เลยทำให้ฝนลดลงคำว่าลดลงแปลว่าไม่ได้หมดไป
ก็คือยังคงมีฝนอยู่แต่ว่าจะตกช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำนะคะ
ดูฝนกันหน่อยวันนี้ช่วงเช้าเช้าเนี่ยยังไม่เยอะเท่าไหร่
คือยังไม่เริ่มก่อตัวเลยนะคะแต่ว่าฝนจะเริ่มมาตั้งแต่ช่วงประมาณเที่ยง
เที่ยงเริ่มที่ ภาคตะวันออกค่ะเน้นที่ปลายตรงนี้นะคะ
ก็คือแถวแถวจังหวัดตราดหลังจากนั้นขยายตัวเพิ่มมากขึ้นค่ะ
กลุ่มฝน ว้ายภาคตะวันออกยังอยู่เลยนะ
แสดงว่าวันนี้ตกหนักตกนานนะคะขยายตัวไปพื้นที่ภาคอีสานตอนบนค่ะ
มีภาคกลางบ้างเล็กน้อยแต่ย้ำแบบนี้นะคะ
ฝนวันนี้จุดที่น่าห่วงที่สุดก็คือภาคอีสาน
เพราะว่าฝนจะตกลงมาช่วงประมาณหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปและจะเป็นฝนหนัก
ฝนแรงด้วยเตรียมรับมือค่ะส่วนเรื่องของคลื่น
น่าห่วงเช่นเดียวกันไม่ยอมลดละเลยนะคะ
โดยเฉพาะคลื่นในอันดามันตอนบนตรงนี้จุดที่มีฝนอาจจะสูงได้มากกว่าสามเมตร
ส่วนอ่าวไทยตอนบนตรงนี้ก็สูงเช่นเดียวกันสูงได้มากกว่าสองเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งและต้องงดกิจกรรมทางน้ำไปก่อนนะคะ
อุณหภูมิวันนี้แบ่งเป็นสองอย่างค่ะ
อย่างแรกคือจุดที่มีฝนอากาศเย็นสบายแต่จุดที่ไม่มีฝนร้อนอบอ้าวค่ะ